ช่วงนี้มาเติมความสดใสดีกว่านะคะกับช่วงจอแจ๊ริมจอของเรา
จะพาไปดูลีลาเวคบอร์ดระดับเทพค่ะของคุณบอยปกรณ์
บอกเลยนะจ๊ะนี่ไม่ยอมเสียชื่อเกลียนบอยง่าย นะคะ

ต้านทานความฮิตไม่ไหว
ไปไหนมาไหนใครก็เล่นเวคบอร์ด
ดีกรีพระเอกสายเกลียนตัวพ่ออย่างบอยปกรณ์ของน้องเฟย์
ก็เลยขอจัดวัดเลเวลอยู่บ่อยครั้ง
แต่พูดเลยคลิปล่าสุดเขาโชว์สกิลระดับเทพ
คนอื่นโตคลื่นไปข้างหน้า
แต่ดูระดับเฮียบอยเขาสิคะ
ก็ถอยหลังเล่นไปเลยสิจ๊ะรออะไร

ยจัดท่ายากมาแบบซุปเปอร์ฮีโร่
โถที่แท้ก็เพลย์ภาพย้อนกลับเอ้า
แกล้งอำกันอีกแล้วนะคะเฮียบอย โอ้โห สุดยอดนะลีลา เออ เป็นไง ไม่ธรรมดาเล่นถอยหลังได้ด้วย